คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดสงขลามีวงจรปิดจับภาพวินาทีรถเก๋งเลี้ยวยูเทิร์นกลับรถกระทันหัน
ใกล้กับสี่แยกไฟแดงจนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาชนร่างปลิวตกลงมากองอยู่กับพื้นถนนได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่ไม่มีรถขับสวนทางมานะครับหรือว่าไม่ได้ขับตามหลังมาไม่อย่างนั้นอาจมีเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ คลิปภาพเหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลเป็นภาพอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกพลพิชัยถนนศรีภูวนาถในฝั่งขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยจะเห็นว่ามีรถเก๋งสีดำซึ่งจอดชิดซ้ายอยู่ริมถนน จู่ๆก็ได้ขับออกมาในลักษณะจะยูเทิร์นไปยังเลนฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นฝั่งขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่
แต่ปรากฏว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถทางฝั่งที่ขับตามหลังมานั้นได้รับสัญญาณไฟเขียวทำให้รถจักรยานยนต์ที่กำลังขี่มาพุ่งชนอย่างจัง
คนขับลอยกระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บโดยไม่มีรถขับสวนทางมาหรือตามมาในระยะกระชั้นชิด
หลังเกิดเหตุชาวบ้านผู้ใช้รถและคนขับรถเก่งคู่กรณีลงมาช่วยเหลือนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

ว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถ
ให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่

เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำอีก
ด้านตำรวจสพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ

เร่งช่วยเหลือนำตัวนายนเรศฤทธิบำรุงอายุ สามสิบหก ปี

ซึ่งถูกล้อหลังของรถที่ตัวเองขับ

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ขณะที่นายนเรศกำลังซ่อมรถที่เสียอยู่

ในช่องทางด่วนถนนบางนาตราดขาเข้าหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีก่อนที่จะมีรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกน้ำมันปาล์มดิบคู่กรณีที่คนขับอ้างว่ารถเกิดตกหลุม
ทำให้เสียหลักพุ่งเข้าชนท้ายรถบรรทุกขนมอย่างแรง

และทำให้นายนเรศได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ซึ่งตำรวจจะทำการสอบสวนข้อที่จริงอีกครั้ง

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ไม่ทราบทะเบียนตกลงเหวลึกประมาณสามร้อยเมตร
ริมถนนสายด่านซ้ายนครไทย
โดยมีฐานพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด พร้อมอุปกรณ์
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งทำการช่วยเหลือ
พบผู้บาดเจ็บสองรายกระเด็นออกมาจากตัวรถ

แล้วใช้เชือกดึงตัวขึ้นมาส่งโรงพยาบาล

ทราบชื่อผู้บาดเจ็บภายหลังคือ
นายภูมิพัฒน์โพทองอายุห้าสิบหกปีสภาพขาหัก
ส่วนนางพิมนิชากลั่นเรืองแสงอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยา
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา

เปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่อำเภอด่านซ้าย
และกำลังขับรถกลับบ้านที่อำเภอนครไทย
ถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมา
และเป็นทางเนินขึ้นเขาเลี้ยวโค้ง
รถเกิดเสียหลักวิ่งลงไหลทาง

จนมีผู้ที่ขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์
และแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือดังกล่าว